ปัญหาภัยแรงที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ทำให้ชาวนาก็ต้องกลับมาย้อนนึกกันค่ะว่า
ปลูกข้าวอย่างเดียวทำเกษตรกรรมอย่างเดียว
ลูกพืชชนิดเดียวคงจะไม่เพียงพอ
ต้องมีเศรษฐกิจแบบผสมผสานหารายได้ในทางอื่นด้วยนะคะ

มีตัวอย่างของชาวนาที่เปลี่ยนวิธีคิด
เปลี่ยนรูปแบบในการทำการเกษตร

ถั่วเขียวพร้อมเก็บเกี่ยวของชาวนาจังหวัดสิงห์บุรี

ว่าจะมีรายได้เข้ามาทดแทนการทำนาข้าว
หลังจากหยุดทำนามานานกว่า หนึ่ง ปี หก เดือน
เพราะไม่มีน้ำสำหรับการเพาะปลูก
แต่ผลตอบแทนจากการปลูกถั่วเขียวกลับไม่ได้ราคาดีตามที่ชาวนาคาดหวัง
ช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาทอะค่ะ ก็
ที่ตั้งใจไว้ก็อาจจะประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ บาทอะค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะผลผลิตในท้องตลาดอะค่ะ มัน มันมีเยอะ
แล้วก็เม็ดพันธุ์เอ้ยเม็ดเม็ดถั่วของเราที่เราเกี่ยวไปอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เพราะว่าถั่วรุ่นนี้ค่ะ จะไม่ไม่ได้ฝนเลย
รายได้ของการปลูกถั่วเขียวอยู่ที่ไร่ละ สองพันสามร้อย บาท

เยาวรีเริ่มตระหนักว่าการปลูกพืชน้ำน้อยไม่สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว
จึงเริ่มศึกษาการทำเกษตรผสมผสาน จากปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่ผ่านมานะคะ
ชาวนาไม่สามารถทำนาได้มาเป็นเวลาสองปีค่ะ
วันนี้นะคะชาวนาได้รับบทเรียนแล้วว่าการที่จะพึ่งพาจากการทำนานั้นอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
จึงได้หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดยแบ่งพื้นที่ข้างบ้าน
หันมาปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกกุหลาบไหว้พระอย่างนี้นะคะ
สามารถสร้างรายได้ถึงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เช่นเดียวกับชาวนาที่พระนครศรีอยุธยา
สนธยาตรีสุทธิผลเคยลงทุนทำนาหลายร้อยไร่
แต่ขาดทุนกว่า หนึ่ง ล้านบาท เพราะปัญหาภัยแล้ง
ซ้ำยังต้องเผชิญกับราคาข้าวตกต่ำ
จึงหันมาทำเกษตรผสมผสานอย่างจริงจังเพื่อความอยู่รอด
คืออย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือปลูกหลายๆอย่าง
อย่าอย่าอย่าให้อย่าให้มีความเสี่ยงเป็นพืชอย่างเดียวเหมือนข้าว
เหมือนเมื่อก่อนนี้ผมข้าวราคาดีผมก็ทำข้าวอย่างเดียวเลย
พอราคาตกต่ำก็ ขาดทุนแบบ หลายหลายครอบติดกันนะฮะ
ปัจจุบันสนธยามีนาข้าวของตัวเองทั้งหมด แปดสิบ ไร่
แต่แบ่งพื้นที่ปลูกกล้วยหอมทอง สิบสอง ไร่
กล้วยน้ำว้าพันปากช่อง ห้าสิบ สิบไร่

และบางส่วนแบ่งทำบ่อปลาและเลี้ยงสัตว์
ทำให้มีพื้นที่ทำนาเหลือประมาณ สี่สิบ ไร่
ด้วยเงินลงทุนไปกว่า เจ็ดแสน บาท
เมื่อคำนวณผลผลิตที่จะออกมา
ชาวนามั่นใจว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อย่างสนธยามองว่าสิ้นเดือนนี้
เขาจะขายปลาหมอในบ่อได้ไม่น้อยกว่า สองแสน บาท
และยังมีรายได้จากการขายไข่เป็ด กบและหมูหลุม
คำนวณแล้วตลอดทั้งปีจะมีรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
พวกเขาบอกว่าสิ่งที่ได้จากการปรับและเปลี่ยนวิถีทำกิน
ไม่ใช่แค่รายได้ที่จะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ
แต่ความเสี่ยงที่ลดลงทำให้ชีวิตมีความสุขและมีรอยยิ้มได้ทุกวัน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
แต่ว่าในปีนี้นะคะหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีพืชมงคล
จรดพระนางคันแรกนาขวัญที่มีการเสี่ยงทาย
แล้วก็คาดว่าปีนี้น้ำดินจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
ก็ถือว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรและชาวนาในการเพาะปลูกด้วยนะคะ